ส่วนเรื่องนี้น่าจะใช้คำว่าเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนในครอบครัวนะคะ
ที่อำนาจเจริญค่ะมีคุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงน้อยอายุหกสิบสามปี
คือแกป่วยคือป่วยหนักมากนะคะเป็นทั้งโรคปอดเป็นทั้งวรรณโรค
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาอยู่ได้พักใหญ่จนคุณหมอบอกว่า
ทำใจนะบอกญาติญาตินะคะทำใจนะ อาการซุดติดเชื้อในกระแสเลือด
พากลับไปบ้านเถอะ หมอพูดแบบนี้ นี่หมอบอกเลยเหรอ โอ้โห
ทางครอบครัวก็ตัดสินใจพาลุงน้อยกลับบ้านแล้วก็แอบทำใจเอาไว้ถึงขั้นเตรียมจัดงานศพเอาไว้แล้วอะคุณผู้ชม
แล้วทำใจเลยว่าโอ้เผลอกว่าจะถึงบ้านถึงบ้านปุ๊บแกอาจจะไปเลยก็ได้นะ
แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับลุงน้อยเดี๋ยวค่อยดูนะคะลุงน้อยสอนเดชอายุหกสิบ
แกอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองไฮจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ยี่สิบสาม มิถุนายนป่วยหนัก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ก็คุณหมอถึงขั้นเรียกญาติญาติมาคุยบอกว่าอยากให้แกไปใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายที่บ้านของตัวเอง
น่าจะมีความสุขกว่าและทำใจเอาไว้เลย ญาติญาติทำใจเตรียมงานศพสุดท้ายปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ
ลุกขึ้นนั่งได้อะ ภรรยาของลุงน้อยถึงขั้นตกใจงงเลยนางเพนอายุหกสิบสามเหมือนกัน
คือนางเพลบอกว่า ยี่สิบสอง มิถุนายนลุงน้อยแกป่วยหนักจริงๆนะโรคปอดวัณโรค
ติดต่อมูลนิธิให้พาส่งโรงพยาบาลถูกส่งตัวต่อไปโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
เพราะอาการแกหนักจริงสุดท้ายสุดหนัก
อาการแทรกซ้อนติดเชื้อในกระแสเลือดโรงพยาบาลถอดสายยางถอดเครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ส่งกลับบ้าน ถึงขั้นเตรียมห่อร่างด้วยผ้าขาวกันแล้วอะค่ะ
คุณผู้ชมอย่างที่มิ้วบอกว่าปฏิหารมันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
พอลุงน้อยแกถึงบ้านลูกสาวจับมือลุงน้อย
ลุงน้อยเริ่มกระดิกมือจากแกขยับไม่ค่อยได้นะนี่ลุงน้อยนอนอยู่นะคะ
ลุงน้อยบอกลูกสาวว่า ขอดื่มน้ำอัดลมสักแก้วได้ไหม
น้ำอัดลมเลยนะ คอแห้ง ลูกสาวก็ทำให้
แต่วิธีการดื่มของแกก็คือต้องฉีดใส่สลิงค์แล้วค่อยฉีดให้ค่ะ
ไม่ให้แกสำลักอะนะคะ ปรากฏว่าพอถึงบ้านลุงน้อยลุกขึ้นนั่ง
นั่งเลยเหรอ จากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะพี่อุ๋ยจากต้องใช้สายยาง
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจน้ำก็ต้องแบบค่อยฉีดเข้าปากอะค่ะ
แกลุกขึ้นนั่ง แล้วลุงน้อยพูดคุยเลยแกบอกว่า ไปที่ป่าช้ามา
เจอเพื่อนชื่อในบุญตายไปสิบกว่าปี แล้วมาบอกว่ายังไม่ถึงคาด
ในบุญก็เลยมาส่งลุงน้อยที่บ้าน บอกว่าแต่ภายในสามวันนี้ระวังตัวหน่อยนะ
อาจจะมีคนมารับกลับไปอีก แต่นี่เกินสามวันแล้วนะคะ
ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับลุงน้อยอะค่ะมิวก็เลยใช้คำว่าเป็นเรื่อง
ประหลาดใจก็แล้วกันเนอะแต่แต่คนในพื้นที่เขาตอนนี้เขาเรียกลุงน้อยว่า
หนักแล้วก็คุณหมอบอกให้ทำใจแต่คนในพื้นที่อะเนาะชาวบ้านก็บอกว่าตาน้อยตายแล้วฝืน
ล่าสุดวันนี้ค่ะทีมข่าวไปที่บ้านของลุงน้อย
คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูภาพเองก็แล้วกันพี่อุ๋ยดู

ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นนั่งได้แกเดินเองได้เลย
อุ้ยไม่ต้องมีอะไรพยุงด้วยนะ
นั่นน่ะสิคะแต่แกก็ยังผอมอยู่นะคะ

แต่ยังพูดอะไรไม่ได้เยอะนะคะคออักเสบไม่มีเสียง
เพราะว่าก่อนหน้านี้สอดท่อช่วยหายใจลงไปในคอ

ลูกสาวค่ะนางสาวนิตยาอายุ๓๙
บอกว่าพอพ่อฟื้นมากระซิบบอกว่า
มีชายชุดดำใส่หมวกดำจะมารับในอีกสามวัน
ดังนั้นตลอดสามวันสามคืนครอบครัวเฝ้าเลย
กลัวใครจะมารับไปฟังเสียงลูกสาวค่ะ
อยู่แล้วล่ะค่ะบัดนี้มือเพิ่นกระดิกสองนิ้วเพิ่นก็แบบว่าความรู้สึกหนูก็กำไว้จั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นละติงสองนิ้วหนูเลยว่าเอ้า
เพิ่นจับมือหนูเด้หนูก็เลยว่ามือเพิ่นกระดิกหนูก็เลยว่าจังซี่ หนูอั่นเพิ่นก็ว่าพ่อไปไสมาหนูเอิ้นมาพ่อคือบ่ตื่นหนูว่า แล้วเพิ่นเล่าหยังให้เราฟังครับ ครับ
ก็ว่าเพิ่นมาแต่ปราสาท หนูก็ว่ามากับไผ
ว่าซั่นเพิ่นว่ามากับบักบุญเพิ่นว่าบักบุญมาส่งเพิ่นว่าค่ะ สิไปอีกอยู่เขาสิมารับอีกอยู่ อืม
กับคุณหมอที่โรงพยาบาลด้วยก็หารือกันอยู่ตลอดนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องประหลาดใจที่ดีก็คือแกอาการดีขึ้น